คุณลุงท่านหนึ่งไปจอดรถหน้าโรงพยาบาลคุณลุงยืนยันว่าจอดแค่สิบนาที
คือโรงพยาบาลไม่มีที่จอดแล้วก็วนหาอยู่นานไม่มีที่จอด
จำเป็นต้องจอดรอรับภรรยาที่ไปฟอกไต
ตำรวจจราจรเขียนใบสั่งต้องจ่ายค่าปรับสี่ร้อยบาท
คุณลุงไม่มีสตังค์อะค่ะต้องเก็บเงินไว้เติมน้ำมัน
ต้องพาภรรยาไปฟอกไตคุณลุงยกมือไหว้บอกช่วยหน่อยได้ไหม
ทำไมไม่บอกก่อนลาให้ขยับคุณลุงก็พร้อมขยับนะ
ใบสั่งมาสี่ร้อยแบบนี้ค่ะกลายเป็นเรื่องดราม่าในโลกออนไลน์เลยนะคะ
คุณลุงสำริทอายุหกสิบสามเป็นชาวอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
คุณป้าไทยจำเนียนกุลอายุหกสิบหกภรรยาเป็นโรคไต
โอ้โหก็ต้องเนี่ยถือใบสั่งมาจ่ายค่าปรับที่สพนังรอง
คุณลุงบอกว่าก็ยอมรับว่าทำผิดกฎจราจรนั่นแหละ
จอดรถที่เส้นขาวแดงหน้าโรงพยาบาลนางรองจอดแป๊บเดียว
ไปรอป้าไทยภรรยาไปฟอกไต
แต่โดนใบสั่งต้องไปจ่ายค่าปรับตั้งสี่ร้อย
ภรรยาเนี่ยป่วยโรคไตระยะสุดท้ายต้องมาฟอกไตสัปดาห์ละสองครั้ง
ก็ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงทุกครั้งที่พามาขับรถวนวนหลายรอบ
ไม่มีที่จอดจริงก็เลยตัดสินใจว่าต้องจอดหน้าโรงพยาบาล
แม้ว่าจะเป็นขาวแดงก็ตามเพราะกะว่าจอดแป๊บเดียว
จอดไม่นานไม่ถึงสิบนาทีตำรวจเดินมานะคะ

แต่ตำรวจไม่ยอมเขียนใบสั่งให้เลย
ต้องไปจ่ายค่าปรับสี่ร้อย

เพื่อพาภรรยามาฟอกไตครั้งต่อไป
คุณลุงก็เลยบอกว่าแหมเห็นใจกันบ้างไม่ได้เหรอ
เตือนก่อนก็ได้นี่ หรือว่าบอกว่าลุงขยับนะมันจอดไม่ได้ตรงนี้นะ
เพราะลุงเองไม่ได้ไปตรงอื่นนะคะคือลุงนั่งอยู่ในรถ
นั่งอยู่ในรถบอกให้ขยับก็ได้
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงส่งข้อความมาคุยกันหน่อย

ผมก็ยกมือไหว้เขาว่ามันไม่มีที่จอดครับเจ้านาย
เขาก็ยกมือเขาใส่หมวกแล้วเขาก็ยกมือทำวันทยาหัดให้
ครับ อันนี้ผมขอพูด ความในใจในโรงพยาบาลนางรองหน่อยนะครับ
เพราะว่ามันไม่มีที่จอดจริงๆครับโรงพยาบาลนางรองหาที่จอดรถไม่ได้เลย

อันนี้ก็เห็นใจคนป่วยน้อยนะครับเนาะคนยากคนจน

อารุ่มอร่วยได้ก็ขอให้อารุ่มอร่วยหน่อยครับ

ริง แล้วมีติดตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้มีมาห้าร้อยบาท
ถ้าจ่ายค่าปรับห้าร้อยนี่หมดเลยนะ
หมดครับเหลือหนึ่งร้อยบาทค่าน้ำมันก็ไม่มีแล้ว

ถ้าโดนปรับไปสี่ร้อยก็เหลือร้อยเดียวอะ
แล้วลุงบอกโอ๊ยเห็นใจกันหน่อยไม่ได้เหรอลุงนั่งอยู่ในรถนะไม่ใช่แบบจอดทิ้งแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้
คุณผู้ชมคะแต่ก็มีคนใจดีค่ะ
มีภรรยาของรองสารวัตรสอบสวนสพหนองไทรนะคะ คุณนนทกรมณีรัตนอนันต์
ก็เจอคุณลุงคุณป้าที่โรงพักพอดี
พอรู้เรื่องก็เห็นใจค่ะก็ เลยมอบเงินให้กับคุณลุงคุณป้า หนึ่งพัน บาท แต่แค่ปรับไม่อยู่
ก็ให้ไปจ่ายค่าปรับสี่ร้อยส่วนที่เหลือก็ให้เป็นค่าน้ำมันให้กับคุณลุงคุณป้า
คุณลุงคุณป้าก็ดีใจนะคะที่ได้รับความช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ
อยากฟังเหตุผลตำรวจท่านนั้นจริงที่เขียนใบสั่งเนี่ย
ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความแสดงความคิดเห็นเยอะมากเลย